ช่วงนี้หน้าทุเรียนแล้วนะฮะ คุณเข็มมาสอน ค่ะ อยากกินค่ะ
เตรียมเนื้อเตรียมตัว กลัวจะโดนทุเรียนมาฟาดเหรอ
ไม่ใช่ เตรียมตัวทานทุเรียน สวนไหนออกมาแล้วดีๆเนี่ย
ส่งข้อความมาบอกเราหน่อย เดี๋ยวจะโทรไปสั่ง ค่ะ
ไปกินแบบบุฟเฟ่ไงบางพื้นที่เขามี ค่ะ อืมก็ดีนะ
อากาศร้อนร้อนก็เบาหน่อยนะครับใช่ค่ะทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่ามันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งครับ
ที่เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับเป็นร้านผลไม้
ซึ่งตอนนี้เขาก็เอาทุเรียนมาขายเยอะเลยอยู่ที่
ริมถนนบ้านกอกตะบนบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มีผู้หญิงคนหนึ่งมาซื้อ
ค่ะ ก็อายุสักกลางคนแหละนะครับขอปอกเอง แกะเองเลือกเอง ขอเลือกเอง
บอกเป็นแม่ค้าทุเรียนเก่าต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ คือ จัดการลูกนึงเนี่ยเละเลย
แล้วก็บอกว่าโอ้โหมันอ่อนไม่เอาอะอืมก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นใช่ค่ะ
ตัวเจ้าของร้านขายทุเรียนเขาก็บอกว่าถ้าคุณเป็นอดีตแม่ค้าขายทุเรียนจริงเนี่ยนะ
คุณจะต้องรู้ว่าปอกยังไงไม่ให้มันเละ คุณจะต้องรู้ว่าอาจจะแค่แบบกรีดนิดเดียว ใช่
แล้วคุณจะรู้แล้วว่าเนื้อข้างในมันอ่อนหรือมันไม่อ่อน ใช่จิ้มดูอย่างเงี้ย แงะออกมา
ถ้าไม่ชอบแข็งไปนิ่มไปก็ปิดไว้ เดี๋ยวมันก็ จัดการของมันเอง แต่นี่คุณ โอ้
ปอกซะเละเลยอะแล้วก็บอกว่าไม่เอาแล้วทุเรียนอ่อนอย่างนี้
แม่ค้าเขาไม่ยอมก็เกิดวิวาทะกันเลยทีนี้ต่างฝ่ายต่างก็ถ่ายคลิป
แล้วก็ว่อนโลกโซเชียลเลยค่ะเอาไปดูคลิปซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อนะครับ
นี่แหละฮะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับกำลังถ่ายคลิป
แล้วก็ต่อว่าแม่ค้าทุเรียนบอกว่าเอาทุเรียนอ่อนมาขายได้ยังไง
ทั้งสองก็โตเถียงกันไปโต้เถียงกันมาก่อนจะมีการฉุดกระชากกันไปมา
จนฝ่ายแม่ค้าทุเรียนเนี่ยเขาบอกว่า

คลิปนี้มีผู้โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะครับในชื่อว่าเล็กผลไม้นะฮะ
พร้อมกับระบุข้อความว่าระวังกันหน่อยนะคะแม่ค้าทุเรียน
แกก็ว่าอ่อน มันจะมีมนุษย์ป้าหลายประเภท มาเลือกเองปอกเอง
แต่ไม่อยากจ่ายตังค์มาทำร้ายแม่ค้าทุเรียนแบบเราด้วย
หลังจากที่มีผู้โพสต์นะครับ ก็มีผู้ที่มาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แชร์ออกไปเยอะแยะไปหมด
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าที่ร้านขายทุเรียนร้านนี้เป็นร้านที่ดูแลเอาใจใส่ลูกค้าเป็นอย่างดีนะ
ลูกค้าที่มาซื้อก็ ถ้าไม่พอใจสินค้าก็เปลี่ยนได้
ซึ่งเป็นร้านที่มีชื่อเสียงเปิดมานานหลายสิบปีแล้ว
แล้วก็บอกว่าการกระทำของลูกค้าคนนี้เนี่ยคาดว่าตั้งใจหาเรื่องแน่นอน
ก็ไม่รู้มันเป็นยังไงแล้วข้อเท็จจริงเนี่ยนะเอาเป็นว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราลงพื้นที่ไปที่ร้านแห่งนี้เลยครับร้านเล็กผลไม้
อยู่ที่ริมถนนบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เป็นร้านขายผลไม้ตามฤดูกาล ซึ่งก็แน่นอนว่าช่วงนี้ต้องทุเรียน
อืมนี่ฮะเคาะป๊ะเนี่ยฟังเสียงได้ค่ะเนี่ยนะครับ
มีผลไม้ต่างต่างอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ นางสาวสุนารีย่องอาตี
อายุสามสิบสองปีที่เป็นเจ้าของร้านและผู้โพสต์คลิป
เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำวันที่สิบมีนาคม
มีผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าปีเข้ามาเลือกซื้อทุเรียนที่ร้าน
เลือกอยู่นาน ก่อนจะบอกว่า ขอเลือกเอง
แล้วก็ขอไม้มาเคาะฟังเสียงทุเรียนว่าลูกไหนมันสุกหรือมันห่าม
เธอก็บอกว่าชอบแบบไหนล่ะเดี๋ยวเลือกให้ก็ได้

เพราะว่าทุเรียนที่ร้านเนี่ยโอ้โหรับมาวันหนึ่งเนี่ย
กว่าห้าร้อยกิโลกรัมมันเยอะทั้งสุกทั้งห่าม
แต่ลูกค้าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ยอมจะเลือกเอง
แล้วบอกว่าเคยขายทุเรียนมาก่อน
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เลือกทุเรียนมาได้หนึ่งลูก
เป็นลูกขนาดใหญ่ ยื่นมาให้เธอ
แม่ค้าก็รับมาจะเอามาปอกแล้วนะจะแพ็คใส่ถุงให้
แต่จังหวะนั้น ก็เธอก็เรียกพนักงานที่ร้านเนี่ย

ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยู่ดีเหมือนกับไม่พอใจเรื่อง

คือมีลูกค้ารายอื่นเข้ามาเธอก็เลยให้พนักงานที่ร้านเนี่ย

ใช่ ก็เลยปอกให้กับลูกค้ารายนี้ช้า
ลูกค้าคนนี้ก็ไม่ยอม คือบ่ อกว่าโอ้โหไม่พอใจ ใช
บอกช้าทุเรียนที่ปอกเนี่ยก็เป็นทุเรียนห่ามปอกยากด้วย
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวปอกเอง
เพราะรอไม่ไหวพร้อมทั้งเริ่มใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ
และด่าทอมายังแม่ค้า
แต่แม่ค้าก็เอาไม่เป็นไรก็อยากปอกเองก็ได้ก็ไปปอกเอง
แม่ค้าเขาก็บอกว่าตามปกติแล้วนะคะ
ทางร้านจะเจาะเปลือกให้ลูกค้าจิ้มดูก่อน

เชื่อว่าทุกคนที่เคยไปซื้อทุเรียนก็จะรู้
อ่าใช่ ครับ ก็จะลองจิ้มดู ถ้าชอบแม่ค้าก็จะปอกให้ อืม
แต่แม่ค้าบอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่สนเลยนะคะ
เขาเลือกเองขอปอกเอง
พอปอกออกหมดมาบอกว่าทุเรียนเปรี้ยว
ไม่อยากจะได้ลูกนี้แล้วขอเปลี่ยนลูกใหม่

ก็ปอกไปจนหมดแล้วอะถ้ามันเปรี้ยวถ้ามันอ่อนถ้ามันไม่ดี
คุณก็เจาะนิดเดียวคุณก็จิ้มคุณก็รู้แล้ว
ถ้าคุณเคยเป็นแม่ค้าขายทุเรียน
ถ้ารู้ว่ามันไม่ได้ตามต้องการ
คุณก็ปิดมันสิเพราะถ้ามันมันอ่อนมันเก็บไว้เดี๋ยวมันก็จะเอ่อ

ใช่เนี่ยแต่คุณไปแกะซะเละแบบนี้
เธอก็ยืนยันว่าถ้าจะเอาลูกใหม่เนี่ยนะก็ต้องจ่ายเงินลูกนี้ก่อน
ลูกนี้สามร้อยห้าสิบบาทเพราะว่าน้ำหนักทุเรียนลูกนี้รวมแล้วเกือบสามกิโลกรัม
ทางร้านขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทแม่ค้าก็บอกว่าจ่ายลูกนี้ก่อน
ลูกใหม่ว่ากันไปเลือกลูกใหม่ก็ไม่เป็นไรแต่ลูกนี้ต้องจ่ายเงินลูกค้าไม่ยอม
ลูกค้าคนนี้หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเลยครับแล้วก็ด่าแม่ค้าเสียหายหายเลย
แล้วก็บอกกับลูกค้าคนอื่นที่อยู่ในร้านลูกค้าคนอื่นที่กำลังจอดรถ
แล้วก็จะมาซื้อที่ร้านบอกว่าไม่ต้องซื้อร้านนี้ ร้านนี้เอาเปรียบลูกค้า
แบบนี้ สามีของลูกค้าคนนี้นะคะก็ลงมาจากรถนะคะก็มาเจรจากับแม่ค้า
แล้วก็จ่ายเงินให้แม่ค้าไปแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
จากสามร้อยห้าสิบนะใช่เธอก็เลยเนี่ยเอาทุเรียนไปโยนทิ้งกลางถนนซะเลย

เขาบอกว่าเขาจะไม่อยากจ่ายตังค์หนูก็เลยว่าพี่พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้มันเสียหาย
ลงทุนก็เยอะทุเรียนอะลงทุนเยอะมากลูกนึงตั้งหลายร้อยวันนั้นเขาซื้อสามร้อยห้าสิบ
เขาเข้ามาแกะเองหนูก็เลยหนูก็เลยบ่นว่าเอ้าทำไมแม่ค้าทุเรียนแกะเอง
แล้วรู้ว่าทุเรียนมันไม่สุกทุเรียนมันอ่อนแล้วแกะออกทำไมทำไมไม่ขอเปลี่ยนแต่แรก
หนูว่าอย่างเงี้ย แกก็แกะของแกแกะแบบไม่สวยอะพี่มีหลักฐานด้วย
หนูก็เลยแกะเม็ดออกมาดูมันก็แก่หนูก็ชิมดูมันก็เป็นมันมันหวานหวานนิดนึง
ทุเรียนมันห่ำ แล้วเขาแกะไปกี่ลูกครับ แกะไปลูกนึงเขาจะเปลี่ยนไง
หนูก็เลยไม่ให้เปลี่ยนเพราะว่าลูกแรกก็ยังสวยอยู่แล้วก็แกะไม่สวย
ก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยแม่ค้าทุเรียนสาวคนนี้บอกว่าได้โทรไปแจ้งตำรวจนะ
ค่ะ ก็แจ้งสพบ้านเป็ดเจ้าของท้องที่แต่ตำรวจไม่ยอมออกมาเคลียร์ปัญหาให้
บอกว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ยอมยอมลูกค้าไป ส่วนทางฝั่งหญิงสาวคู่กรณีก็โทรไปเหมือนกัน
แต่โทรไปบอกตำรวจว่าไม่ต้องมา อืม อ่า ทีนี้ไม่รู้มันจังหวะบังเอิญยังไง
ก็ไม่รู้ตำรวจบอกอ่าก็ลองเจรจากันยอมยอมกันไปเนี่ยค่ะ
หญิงคู่กรณีก็เลยบอกว่านี่ไงตัวเองเนี่ยเส้นใหญ่อืมอ่า
แจ้งตำรวจเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเธอก็เลยไปปรึกษากับเพื่อน
แล้วก็ตัดสินใจเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ร้านนะแล้วก็คลิปที่ถ่ายได้เนี่ย
เอามาลงสังคมออนไลน์เพื่อเตือนภัยแม่ค้าขายทุเรียนด้วยกันเพราะหากไม่ทำแบบนี้
เกรงว่าผู้หญิงคนนี้ จะไปทำเหตุการณ์แบบนี้กับที่อื่นซ้ำอีกนะฮะ
เธอบอกว่าเธอดูแล้วตั้งใจมาหาเรื่องโดยเฉพาะไม่ได้ตั้งใจมาซื้อทุเรียน
แต่เหตุผลจริงจริงไม่รู้ว่าเพราะอะไรอืม ครับ อืมค่ะ
ทีนี้ถ้าใครจะซื้อทุเรียนมาฝากคุณภาคภูมิก็ไม่ต้องแกะซะเละขนาดนี้
ก็ลองจิ้มดูก่อน นี่ลูกแรกยังไม่ตกถึงท้องเลยฤดูกาลนี้เนี่ย ค่ะ